ค่ะวันนี้ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพทะเลด้วยเพราะว่าอ่านข่าวก็ไปเจอว่าชาวบ้านซื้อปลาพอเปิดเหงือกดูว้ายเหงือกดำมาก มันเกิดจากน้ำมันรั่วไหลหรือเปล่าอะเดี๋ยวดิฉันไปตรวจสอบให้นะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่กลางทะเลเลยแต่วันนี้ใครที่จะไปเที่ยวทะเลภาคใต้ยังพอไปได้

ฝั่งทะเลอันดามันฝนเยอะมากช่วงเช้าและหลังจากนั้นช่วงเที่ยงไปค่ะลมทะเลหอบออกมาหอบฝนออกมาขึ้นมาสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วนะคะและรวมถึงภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งหมดด้วยวันนี้ฝนตกมากฝนตกหนักมากจริงๆนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ร้อยละหกสิบของพื้นที่เป็นต้นไปปัจจัยยังคงเหมือนเดิมค่ะไม่ว่า
ตอนนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าลมทะเลที่พัดเนี่ยพัดขึ้นมาเนี่ยอ่าวไทยนะคะโอ้โหสูงขึ้นค่ะและลมแรงขึ้นด้วยปัจจัยแบบนี้ทำให้คลื่นสูงตามไปด้วยเตือนแบบนี้นะคะเห็นไหมคะฝั่งอ่าวไทยที่เป็นสีน้ำเงินแบบเนี้ยจุดไหนที่มีฝนอยากออกไปดำน้ำระมัดระวังด้วยแต่ว่าฝั่งทะเลอันดามันยังพอไปได้ค่ะส่วนเรื่องของลมหนาวไม่อยากจะพูดมากค่ะเพราะว่ามีเรื่องพูดน้อยช่วงนี้เขาไม่อยู่แล้ว
ทำให้ใครที่จะไปท่องเที่ยวพื้นที่ต่างๆ จุดไหนที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ เพราะนั่นคือเรื่องของความชื้นแต่ยังมีไหมความหนาว มีนิดหน่อยนะคะ มีแถวแถวภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือฝั่งตะวันตกก็คือเชียงรายเชียงใหม่ คุณผู้ชมจากที่เราเตือนไป ฝนตกภาคใต้ ตกยาวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากฝนตกสะสม นครศรีธรรมราชไม่ได้พาไปเที่ยว
น้ำตกเด้อ นี่เป็นน้ำป่าค่ะ น้ำป่าไหลลงมาเขาต้องผ่านแหล่งน้ำธรรมชาติก่อน มาทางน้ำตก ลงมาเรื่อยๆ จนถึงพื้นที่ราบลุ่ม เข้ามาถนนค่ะ พัดสะพานขาด นี่อำเภอน พิตำ เส้นทางเข้า หมู่บ้าน ตรง นี้เขาบอกว่าเป็นทางเข้าวัดภูเขาเหล็ก กตำบลนพิตำอำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรม ราชเมื่อคืนเมื่อคืนก็เฝ้าดู อาการ ของ ทางน้ำแล้วก็ดูความเป็นผิดปกติ ใน ระแสน้ำ ตัดขาด เลย ชาวบ้านติดเกาะ ค่ะ แต่ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเจ้าหน้าที่ เข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปซ่อมแซมแล้วนะคะ ให้ข้ามทางได้ชั่วคราว
ของน้ำที่มันเยอะขึ้นไปดูทะเล เพราะวันนี้เรามาตรวจสอบทะเลค่ะ นี่คือฝูงปลาและปะการังใต้ท้องทะเลที่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงาน้ำใสไหม ทะเลสวยเนาะสวรรค์นักดำน้ำที่แท้ทรูเลยค่ะ และช่วงนี้ฝั่งอันดามัน พอไปได้ อากาศพอไปได้ แต่ช่วงบ่ายๆไม่ค่อยเหมาะ ใครอยากไปดูเอ่อไปดูปะการังสวยๆ จองทริปดำน้ำได้เลยนะคะ
เวลาอีกสามเดือนในการท่องเที่ยวเน้นที่เกาะซีมิลัน
คุณผู้ชมเกาะซิมิลันเขาจะปิดเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
รีบไปนะคะช่วงนี้มีมาตรการของรัฐด้วย
ไม่ว่าจะเป็นไทยเที่ยวไทย
อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมไปหาเอาดูแล้วกันนะคะช่วงนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวนะคะ
แต่ว่าจุดไหนคลื่นสูงก็ระวังด้วยนะส่วนดิฉันเนี่ย โอ้ย
ได้เวลาดำน้ำแล้ว โอ้ย ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะ